คุณแอฟวรัญญาขำหัวเตย
เปลี่ยนก้อนหินเป็นของฝากและสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อปี
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่สองนะคะกับแม่บ้านพารวย
ใช่และตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับคุณแอฟค่ะ
ซึ่งเปลี่ยนจากหินธรรมดาค่ะคุณผู้ชม

สร้างรายได้ได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะคะ

เพราะว่าคุณแอฟเนี่ยจะมาสาธิตการเพ้นหิน

ขอนั่งแต่คือสำหรับคุณแอฟนี่เราต้องนั่งใช่ไหม
แต่คุณแม่เนี่ยข้อเข่าไม่ค่อยดีต้องนั่ง
ต้องบอกว่าช่วงนี้มีความสุขมากเลย
แม่จะได้จดจ่อใช้สมาธิในการดู
เขาเพ้นหินได้แตกต่างจากที่อื่น
การเพ้นของเขาเนี่ยทำให้หินเนี่ยดูมีมิติ
แล้วก็มีการเล่นแสงเงานะคะ

โทษนะคะเต่าเนี่ยเขาคิดได้ยังไง
น่ารักรูปทรงอย่างนี้ถ้าเป็นเราเราก็คงเอาหัวเต่าไว้ตรงนี้
แต่เนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้ชื่นชมมากเลยอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคุณแอฟนะคะจะเพ้นรูปอะไรให้เราได้ดู

เป็นลายเพนกวินค่ะ อุ้ยน่ารัก

ครอบครัวเพนกวินตอนนี้ทุกอย่างอุปกรณ์ครบแล้วคุณแอฟ

พร้อมแล้วถ้างั้น เริ่มเลยดีกว่านะคะคุณแอฟ ค่ะ

เอ่อ ลายเพนกวินนี่ค่อนข้างจะ
ง่ายก็ว่าง่ายนะคะยากก็ยาก

ตรงที่การไล่แสงเงา
เพราะว่าถ้าเราสีขาวล้วนเลยมันก็ดู

วันนี้ก็เลยเตรียมมาในระดับหนึ่งแล้ว

ขั้นตอนขั้นแรกเราก็ต้องทำการอะไรคะเลือก

ค่ะเลือกหินแล้วก็สเก็ตลงบนกระดาษนะคะ
ว่าออกแบบก่อนเลยว่า
รูปภาพที่เราจะวาดลงบนก้อนหินเนี่ย

ถ้าเราวาดลงไปบนหินเลยบางทีเราแก้ไขไม่ได้ไงคะ
มันก็เลยจะเสียไปเลยก้อนนั้นค่ะ

สร้างฟอร์มของรูปภาพที่เราจะวาดเลย
ต้องเอาดินสอมาวาดบนหินอีกทีเลยใช่ไหม
ค่ะถ้าใช้ดินสอมันจะเป็นรอย
แล้วก็มันจะทำให้หินเราเปื้อนแล้วก็มันดำ

ก็คือเพ้นสีลงไปที่หินรอให้แห้งเพื่อเก็บรายละเอียดอะไรต่าง
ใช่ สีที่เพ้นเนี่ยใช้สีอะไรคะ?

เพ้นบนวัสดุต่างได้
แล้วก็กันน้ำกันแดดและติดทนนานค่ะ

อยากรู้จังเลยสีพวกนี้ซื้อที่ศึกษาพันธุ์ได้ไหมคะ

ใช่ค่ะมีเป็นขวดถ้าเริ่มแรกนะคะ

กลัวจะผสมแล้วก็เสียไปเลยสาม

พ่อคุณพ่อเก่งค่ะแม่
เล็กหน่อยค่ะเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่ง
แล้วก็มีไซส์ใหญ่หนึ่งเบอร์ก็คือเบอร์ห้า ค่ะ ค่ะ เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์ห้า อะตอนนี้คุณแอฟได้ร่าง ที่เป็นทรงพื้นมาเป็นอยู่แล้วนะคะอย่างนี้ ค่ะ
ร่างมาพอสังเขป อย่างงี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเพ้นท์กันแล้วค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว
คราวนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อคุณแอปร่างรูปเพนกวินและลงสีมาแล้ว เป็นรูปร่างแบบนี้
จากนั้นเพ้นสีอื่นๆที่ต้องการลงไปที่หินได้เลยค่ะ
รอให้สีแห้งประมาณ สอง นาที เพียงเท่านี้เราก็ได้หินเพชรเป็นของฝากน่ารักน่ารักแล้วล่ะค่ะ
อ้าวเสร็จแล้ว

หันให้คุณผู้ชมดูเพนกวินตัวนี้ อันนี้มีมาแล้วอันนี้ ตัวตัวฝั่งนี้คือ ตัวอย่าง อันนี้เพิ่งทำเสร็จเสร็จสด
อย่างนี้นี่ราคาตัวละเท่าไหร่คะ?
ร้อยห้าสิบค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมขาระหว่างที่น้องแอปเนี่ยกำลังนั่ง test อยู่นะ
สองสาวก็จะแบบอยากจะออเดอร์มากเลยอยากจะทำรูปตัวเองคู่กับแฟนให้แก

แต่ว่าตัวเองอะไม่ต้องเพ้นอะไรมากก็แก่แล้วแล้วแฟน แม่เราไม่ได้บอกให้
เห็นหน้าเหมือนได้ด้วยคุณผู้ชม หน้าแบบเราเลยอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะรับทำตามออเดอร์คือส่งรูปหน้าตัวเองมาได้

ถ้าหน้าตัวเองนี่ค่อนข้างนานอาจจะต่อวันเลยค่ะเป็นวัน

ที่เป็นแบบเขาก็ให้ทรายเรากลับคืนมาเขาให้หินที่เป็นแบบอัญมณี
เคยทำชิ้นไหนแล้วระยะเวลาแบบนานที่สุดค่ะ
นานที่สุดน่าจะเป็นนกฮูก

คืนจะนานมากคือรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะ

ใช่ค่ะยิ่งพระพิคเนตจะนาน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลานาน แล้วลายที่แปลกที่สุดตั้งแต่เคยทำมาค่ะ เออเป็นรถ
คือเป็นค่อนข้างจะหาทรงหินยากให้ ใช่ให้ให้มันเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถ ทรงที่เป็นรถถัง

อย่างนั้นเราจะไปฝืนฝืนธรรมชาติ
ไปฝืนความอิสระของรูปทรงของมันนะคะ

คุณแม่แนะนำให้ใช้ตะใบเล็บมาค่อยตะใบไป

แต่ต้องบอกว่าศิลปะไม่มีวันตายจริงนะ

ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านต้องการจะทำอยากจะทำบ้างแต่
ไม่มีหัวไม่มีทักษะทางด้านงานศิลปะเลย

คือเริ่มจากลายง่ายก็ได้ค่ะ

ถ้าเป็นพื้นฐานเลยก็ง่ายนะคะ
เราอาจจะตกแต่งให้หน้าตาสดใส

สำหรับนอกจากขายทางเฟซบุ๊คแล้วอะ
แต่ว่าถ้างานในสต๊อกแอป
ได้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทดลองทำกันดีไหม พูดเลยว่าให้น้องแอปเนี่ยนะหายใจแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราสามคนมาโอน้อยออกกันว่าใครจะเป็นคนเพ้นหิน ช่วงหน้าค่ะ โอเค มันจะไปลงที่ใครนะเอจะเป็นลูกคนไหนของเรา
สิลูก อ้าวนะแม่